คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งระดับตำนานค่ะ
ซุปตาตลกชื่อดังนะคะนักคอมชวนชื่นถึงจะจากไปแล้ว
แต่โอ้โหบอกเลยทุกวันนี้มันยังมีเรื่องราว
ให้ได้เล่าให้ได้ขำกันอยู่นะคะ อย่างล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนิดนึงละกันใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนค่ะจดจำได้อย่างดีเลย
ตั้งแต่นครจากไปก็คงหนีไม่พ้น
วีรกรรมการซ่อนเงินเมีย
บอกเลยเป็นที่เรื่องลือโจทย์จันไปทั่วแคว้นยุทธภพ ยังไงให้หาเจอ
นั่นน่ะดิโอ้นะคะก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้ไอ้ภรรยานะนะ
เป็นที่รักได้ตื่นเต้นดีใจมาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้เล่านิดนึงแม่เอ๋ภรรยาก็เคยเจอเงินสดสองแสนบาท

ส่วนในรถยนต์ค่ะเห็นว่ามีซ่อนไว้ในล้อแม็กซ์ในเกียร์แล้วก็ล้ออะไหล่ด้วย

และล่าสุดค่ะสาวไอซ์นพัชรินลูกสาวนครนั่นแหละ
มาเล่าเรียกรรมค่ะซ่อนเงินเมียของพ่อค่อมอันล่าสุด

นครเนี่ยจัดใหญ่เลยจัดจุกไปเลย
ซ่อนเงินไว้ในกระเป๋าเดินทางอยู่บนรถยนต์ของพ่อนะ
เงินสดเป็นปึกรวมดูแล้ว หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาท

ถึงว่าแกชอบขัดรถซะเหลือเกิน
ดิฉันเป็นลูกหลานนักคอมวันนี้ขออนุญาตกลับไปแงะล้อแม็กซ์ทุกล้อเลย

เออนะคะสาวไอซ์เนี่ยเล่าแบบเห็นภาพสุดเลยนะคะ
บอกด้วยนะบอกว่าคุณแม่เนี่ยถึงกับวีดีโอคอลโทรมาหาพร้อมกับร้องไห้
แล้วก็พูดว่าไอ้พ่อมึงให้กูอีกแล้ว
ให้เงินอีกแล้ว
อเห็นแบบนี้ค่ะแล้วก็สมฉายาตลกจอมซุกเงินเมียจริงนะคะ
ถึงตัวจะจากไปแต่ก็ยังทิ้งเงินไว้ให้ครอบครัว
นครน่ะมีแต่ให้จริงๆตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะดิฉันนึกหน้านักคอมออกเลยถ้าตอน
แต่ถามไอซ์ให้แล้วนะคะว่าเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดได้เท่าไหร่เพราะว่าเจอเงินที่ซุกไว้หลายรอบมาก

คือพ่อไม่ให้เลขเลยให้แต่เงินแบบนี้เลย

ก็ขอให้ครอบครัวคุณไอซ์ครอบครัวนครมีความสุขตลอดไปแล้วกัน